ดูดราม่าเรื่องของที่จอดรถที่อยู่ในหมู่บ้านกันบ้างไหมครับ
หลายวันที่ผ่านมาเนี้ยแปลกมากนะคะ
พอมันมีหนึ่งเคสปุ๊บมันก็จะมีอีกเคสตามมาเรื่อยให้ออกมาเป็นข่าว
ที่จะมีเพื่อนบ้านลักษณะที่ไปสร้างโรงจอดรถเป็นหลังคาขึ้นมา
ประหนึ่งเหมือนที่ที่เป็นสาธารณะตรงกลางที่เขาต้องสัญจรไปมากันเป็นที่ของตัวเอง
ซึ่งจริงบางพื้นที่เขาถนนแคบมาก
กลายเป็นว่าเกิดขึ้นที่นี่เหมือนกัน
ไปที่โคราชกันหน่อยเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะว่าโรงรถของเขาว่ามันเป็นยังไง
อะไรเอ่ยอยู่กลางถนน นี่ครับ

ไม่ใช่คุณคิงได้ยินเขาบอกแล้วเขาบอกโรงรถ ครับ

ใช้คำว่าโรงรถเลยไม่ได้เป็นหลังคาแล้วมีเสาสี่เสาขึ้นมา

โอ้โฮ โรงรถใหญ่มา
โรงรถสำหรับรถค่ะจริง
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โคราช
แล้วคนที่เขาอยู่ในพื้นที่เขาก็ร้องเรียนกับสื่อ

ก็ที่ผ่านมาไปร้องกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ปีมันไม่เคยได้เรื่องอะไรอะคุณ

ทีนี้ค่ะเขาก็เลยถามคำถามอย่างเดียวเลยว่า

โอ้โหไม่ต้องอธิบายแล้วว่าโรงรถเป็นยังไงนะคะ
แต่คุณก็เห็นแล้วว่ามีรถจอดอยู่หนึ่งคัน
ชาวบ้านทั้งหนึ่งนะคะเจ้าตัวค่ะเล่าแบบนี้บอกว่า
โอ้โหคนในหมู่บ้านได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก
เพราะโรงรถนี้คุณดูนี่นี่คุณเห็นชัดแล้ว
ซ้ายมือนี่ไงเป็นบ้านคุณเห็นไหม
แล้วมันเลยกลายเป็นว่าจากที่จะมีถนนที่กว้างขึ้น ครับ
ไปกันได้สวนทางกันสองเลน
มันเหลือเลนเดียวแล้วต้องวิ่งสวนยังไงอะ

ทีนี้ชาวบ้านเขาก็กลัวอีกเรื่องหนึ่งคือ
ฝนฟ้าขนองลมแรงฝนตกหนัก
มันจะพัดเอาไอ้โรงรถเนี่ยปลิวไปโดนรถยนต์
แล้วก็ข้าวของของชาวบ้านเขาเสียหายด้วย

โรงรถนี้สร้างมาเกือบสามปีแล้วนะคะ
เขาบอกเคยแจ้งไปที่เจ้าของหลายครั้งแล้วให้รื้อถอน
ก็มีการพูดคุยกันแต่เจ้าของไม่พอใจ

เขาบอกว่าเจ้าของพูดว่าสร้างมานานแล้ว
ลงทุนสร้างโรงรถหมดเงินไปก็หลายบาท

ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าน่าสังเกตแล้วแปลกใจอีกอย่างหนึ่ง
คนที่สร้างโรงรถนี้คุณคงสงสัยว่าแล้วบ้านเขาอยู่ตรงไหน

ล้เหมือนกันแต่ว่าถัดออกมาอีกเก้าร้อยเมตร
เยอะนะ ค่ะเก้าร้อยเมตรแต่มาสร้างโรงรถไว้ตรงนี้หน้าบ้านคนอื่นนะคะ
ทีนี้ก็เลยมีการแจ้งไปที่เทศบาลตำบลหัวทะเลแล้ว
เขาบอกว่าตอนที่แจ้งไปที่เทศบาล
เจ้าหน้าที่ก็ดันมาบอกว่าให้ร้องเรียนไปผ่านทางแอปได้ไหม

ทีนี้เขาก็ทำค่ะทำไปตั้งแต่ ยี่สิบสอง มีนาคมปี หกสี่
แล้วเรื่องมันยังเงียบอยู่เลยจนถึงปีหกหกแล้ว

วอนค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาบังคับใช้กฎหมายได้ไหม
เขาว่าเขามาสร้างหลายหมื่นหลายหลายหมื่นบาท
เขาบอกว่าอย่างนั้นเอ้าสาธารณะมาสร้างอย่างนี้ไง

ก็ให้หน่วยราชการมารื้อออกเลยก็ได้ครับ

นี่เขาก็เป็นหนึ่งในผู้เดือดร้อนที่เขาบอกมานะคะ

ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าของหมู่บ้านพระลายบอกแบบนี้

ทำความเข้าใจกับคนที่สร้างโรงรถนี้ที่เป็นเจ้าของอันนี้

ก็จะแจ้งเรื่องไปยังเทศบาลให้ทำการรื้อถอน

เดี๋ยวต้องดำเนินการตามกฎหมาย

หรือจะมีหน่วยงานใดเข้ามาเป็นตัวกลาง
เราก็อยากฟังคำชี้แจงจากทางด้านของเจ้าของโรงรถนี้เหมือนกันเนาะ

หรือมีการไปตกลงไปซื้อที่ตรงนั้นแล้วหรือเปล่า

เดี๋ยวรอฟังคำชี้แจงแล้วก็แนวทางการแก้ปัญหานี้ด้วยนะครับ
เพราะว่าบ้านอื่นเองเขาก็ได้รับผลกระทบ